ก็แชร์ในโลกโซเชียลนะคะเป็นคลิปสุดระทึกเมื่อ หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ถูกรถเมย์เนี่ยขับมาคู่กันแล้วตัวเขาก็ล้มลงไปอยู่ใต้รถเมย์คันหนึ่งนะคะ
ล่าสุดเนี่ยผู้บาดเจ็บเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะญาติญาติเองก็คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากรถเมย์สองคันเนี่ย
ขับแข่งกันตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดก่อน
ถ้าหากว่ารถเมย์ทำผิดจริงก็ต้องเอาผิดเดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะคะ

ค่ะ ผู้ใช้เฟซบุ๊กก็โพสต์คลิปนี้มา
ก็จะเห็นเหตุการณ์ว่าหลังจากที่รถจักรยานยนต์คันนี้ล้มลงไป

ทั้งถอดรถถอดหมวกกันน็อกออก
ระหว่างที่ผู้ที่บาดเจ็บก็ร้องโอดโอยนะคะ
รวมไปถึงมีบางคนก็โทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปยังญาติผู้บาดเจ็บ
ก็คือนายธนบดีเหมนิมัติอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ที่บาดเจ็บอยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่เจ็ดสิงหาคม

ผู้บาดเจ็บก็คือนายจตุพลเหมนิมัติอายุสามสิบเอ็ดปี
ล่าสุดนายจตุพลนั้นเสียชีวิตแล้วนะคะ
เหตุการณ์หลังจากที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยค่ะ
ทางด้านนายธนบดีก็เล่าให้ฟังว่าหน่วยกู้ภัยก็มาช่วยเหลือนะ
ก็เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนสาเหตุที่ทำให้พี่ชายของตัวเองเสียชีวิต
ก็มีการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่ามีรถเมสีชมพูสองคัน
เป็นรถเมนร่วมบริการสาย๑๑๕
วิ่งระหว่างสาธรณ์สวนสยาม
ระหว่างทางขับแข่งกันค่ะ
เป็นจังหวะที่พี่ชายของตัวเองขับรถจักรยานยนต์มาพอดี

แล้วก็ล้อรถเมย์ทับร่างตามที่เห็นในคลิปเลย

ก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สนคลองตัน
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างสอบสวนสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ขณะที่อู่รถเมย์ร่วมบริการสายหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ย

แต่อย่างใดตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลอะไรกันได้เนี่ยนะคะ
ทางด้านร้อยตำรวจเอกดนุรุษบุญมูสิก
รองสารวัตรสอบสวนสนคลองตัน
เปิดเผยว่าจากการสอบสวนคนขับรถเมย์ก็ทราบว่า
รถเมย์ทั้งสองนั้นขับมาตามปกตินะคะ
พอขับมาได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ล้มลงก็เลยหยุด
จนกระทั่งพบว่าล้อได้ทับคนไปแล้ว

หรืออีกล้อหลังเนี่ยนะคะมาจ่อตัวใกล้เลยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงระหว่างที่ฝนตกด้วย
ถนนลื่นแล้วก็เป็นทางโค้งด้วยนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากคนขับรถเมย์
แต่ว่าตำรวจบอกว่ายังไม่ทิ้งประเด็นที่กรณีทั้งสองคันขับแข่งกัน
ก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน
ถ้าหากว่าขับแข่งกันจริง
ก็จะถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยนะคะ